พาไปดูสถานการณ์ไฟป่าที่แม่ห้องศรกันหน่อยนะคะ
ใครที่ไปท่องเที่ยวช่วงนี้นี่เห็นแล้วก็ต้องตกตก
ไหม้ภูเขาเยอะมากเนี่ยค่ะเห็นเป็นแนวยาวแบบนี้เลย
พี่ชายดิฉันเพิ่งไปมาถ่ายรูปส่งมาให้ดูภาพนี้เลย
คือเป็นเปลวไฟป่าที่ลุกลามไหม้บริเวณเชิงดอยหลังศาลเจ้าแม่กวนอิมในบ้านไม้แงะบนถนนสายเลี่ยงเมือง
ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาทั้งชาวบ้านทั้งคนที่ขับขี่รถผ่านถนนสายเลี่ยงเมืองเนี่ย
แตกตื่นกันไปหมดเลยเพราะว่าไฟมันไหม้หนักมากจริงคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยดับไฟป่าเขาต้องเร่งทำแนวกันไฟป้องกัน
แล้วก็เอารถดับเพลิงมาฉีดน้ำสกัดไฟป่าไม่ให้ลุกลามมายังศาลเจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ข้างเคียงนะคะ
นอกจากนี้บริเวณยอดดอยสูงไฟป่าก็ลุกลามไหม้เป็นแนวยาวจากเขตบ้านไม้แงะ
บ้านท่าโป่งแดง แล้วก็บ้านศพป่อง ตอนนี้เสียหายไปไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ไร่แล้วนะคะ
สำหรับสาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเป็นการจุดไฟเผาป่าอีกแล้วค่ะ
เป็นการจุดไฟเผาป่ากำจัดเศษใบไม้แล้วก็หวังผลให้เห็ดถอบขึ้นมากในช่วงฤดูฝน
พ้นกำหนดห้ามเผาทุกชนิดอย่างเด็ดขาดมาตั้งแต่ สามสิบ เมษายน
ก็ยังคงมีการจุดไฟเผาป่าและเผาไร่กระจายไปทุกอำเภอ ก็เกรงว่าค่าฝุ่นละอองที่ลดลงตอนนี้ก็อาจจะกลับมาสูงขึ้นเกินมาตรฐานอีกรอบได้นะคะ
เห็นเขาบอกว่าชาวเชียงใหม่นะ ตอนแรกเนี่ย หลายคนก็อยากจะไปเที่ยว ชาวเชียงใหม่บอกว่าอย่าเพิ่งมาเลย
กว่าอยู่ตอนนี้ อยู่ที่ไหนอยู่ตรงนั้นไปก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมา โอ้โห นะครับน่าจะเอาเครื่องพ่นละอองน้ำไปช่วยกันพ่
ก็น่าจะเป็นไปได้ห้าร้อยเครื่องใช่ไหมคะเผื่อจะช่วยบรรเทาได้ นะฮะ